เรื่องของนายรัฐนะครับชาลีจันทร์เอกอัครราชทูตวิสามัน
ผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐคาซักสถานครับได้ให้การต้อนรับ
แล้วก็เลี้ยงอาหารค่ำนักเทนนิสหญิงทีมชาติไทย
แล้วก็สตาร์ฟโค้ชในชุดสู้ศึกเฟสครับโซนเอเชียโอชิเลียกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งแข่งขันวันที่หกถึงเก้ากุมภาพันธ์ครับ วิทยาสำเร็จนะครับ
ซึ่งเป็นกัปตันทีมเฟสครับก็บอกว่าจากรายชื่อของคาซักส่งมือท็อปร้อย
มาถึงสองคนก็คือยูเลียปาตินเซว่ามือสี่สิบสามของโลก
แล้วก็ซาริน่าดียาสมือเก้าสิบหกของโลกทำให้ต้องเลือกผู้เล่น
ที่มีประสบการณ์สูงไปแข่งขันด้วยนะครับ
เพราะว่าจะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีกว่านักเทนนิสหน้าใหม่
หวังจะเก็บแต้มในวันนี้เพื่อลุ้นในการรักษาสถานะในกลุ่มหนึ่งต่อไป
จะเริ่มแข่งคู่แรกเที่ยงตรงตามเวลาไทยครับ